หลังจากนี้ไปก็จะเป็นงานถวายพระเภิงพระบรมศพ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองทุกคนก็ทราบข่าวกันอยู่แล้ว
เรื่องของการไปจัดหาไม้จันทร์ที่จะนำมาประกอบสร้างพระเมรุมาตร

ณขณะนี้เองเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์บอกว่า
เดี๋ยวจันทร์หน้าจะมีการประชุมความคืบหน้ากัน
การจัดสร้างพระเมรุมาตรความคืบหน้าในการจัดเตรียมงานพระราชพิธี

รวมทั้งจะเปิดโอกาสให้บรรดาปราชญ์ชาวบ้านช่างฝีมือเนี่ย
ได้มีโอกาสถวายงานแด่พระองค์ท่านในวาระนี้ด้วย
แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของช่างสิบหมู่นะครับ
โดยพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
การจัดสร้างพระเมรุมาตรงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เดี๋ยวในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ครับ
จะมีการประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตร
เป็นครั้งแรกเพื่อติดตามความคืบหน้า

สถานที่รวมถึงพระโกรธจันทร์และรายละเอียดต่างๆ

แล้วก็จะมีการเชิญประชาชนที่มีความรู้ความสามารถ

ทั้งด้านการแทงหยวกกล้วยทำกระดาษย่นมาร่วมด้วย
โดยจะอยู่ภายใต้การดูแลของช่างสิบหมู่ครับ

ก็ถือว่าขณะนี้ทั้งแบบพระเมรุมาตร
พื้นที่แล้วก็ในรายละเอียดต่างรวมทั้งโกรธจันทร์อะไรต่าง
ก็ถือว่าถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ
แต่ว่าเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะถวายก็คือเราก็จะมีการปรับให้มันดีขึ้นไปไปเรื่อยๆ
แต่ในภาพใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวที่เราสามารถจะก้าวไปข้างหน้าได้แล้วนะครับ
แล้วก็อันหนึ่งที่แน่คือประชาชนผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ
เราก็เชิญชวนให้มาช่วยเช่นการแทงหยวกกล้วยการทำกระดาษย่นการอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ภายใต้การกำกับของช่างสิบหมู่นะครับ
ช่างสิบหมู่เนี่ยถือว่าของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมีความชำนาญ
แล้วก็ถือว่ารักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ราชรถราชยานอะไรต่างๆเนี่ย
แล้วก็ กำลังอยู่ในสภาพที่ปรับปรุงนะครับ
ปรับปรุงแล้วก็อาจจะไม่ได้ปิดทองใหม่ทั้งอัน
ก็ถือว่าเรามีความคืบหน้าไปพอสมควร
ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะประชุมเนี่ยคือวันที่จะ ฟังความคืบหน้าว่าขณะนี้ไปถึงไหนนะครับ นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมนะครับเกี่ยวกับเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชยานพระยานามาศสามลำคานะครับในขณะที่เรื่องของสถานที่กันบ้างครับคุณผู้ชม
พื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงนะครับพลเอกธนศักดิ์บอกว่าคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ทันที
หลังส่งมอบพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศใต้ ในสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกราคมปี
สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่เกินวันที่ สิบ มกราคมครับ น่าจะดำเนินการได้
ตั้งเป้าไว้คือจะก่อสร้างให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนปีหน้า
ส่วนแบบจำลองพระเมรุมาตรจะใช้โรงละครเล็กเป็นสถานที่จัดสร้าง
ขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าทุกคนทุ่มเททำงานนี้ด้วยหัวใจ
ทำทุกอย่างด้วยความรวดเร็วและละเอียดรอบคอบครับ